สุดนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เร่งแก้ไขปัญหาการศึกษาค่ะ
โดยบอกว่าจะต้องส่งเสริมเรื่องทักษะด้านภาษา
จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของประชาชน
ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจประเทศด้วยนะคะ
นายแพทย์ธิรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
กล่าวถึงแนวทางการแก้ปัญหาการศึกษาในประเทศไทย
บอกว่าที่ผ่านมาทุกคนให้ความสนใจกับผลคะแนนทางการศึกษา
โครงการประเมินผลนักเรียนร่วมกับนานาชาติ
ดำเนินการโดยองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา

เพื่อประเมินคุณภาพและประสิทธิภาพของระบบโรงเรียนแต่ละประเทศค่ะ
ก็ได้สะท้อนถึงคุณภาพของประชาชน
และทิศทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศในอนาคตด้วย
แคมป์หมายถึงว่าเป็นการ training ครูที่เปลี่ยนระบบหมด โดยเจ้าของภาษาและกับเข้มข้นกับครูเรา และเปลี่ยนวิธีการสอนคือไม่ได้เน้นไวยากรณ์ก่อน เป็นภาษาอังกฤษที่ใช้งานและสื่อสาร ครูทั้งหมดเนี่ยเราจะทีแรกตั้งใจว่าจะให้เสร็จภายใน ห้า ปี ตั้งศูนย์ภูมิภาคทั้งหมด สิบแปด ศูนย์ ตอนนี้เมื่อวานตัดสินใจเรียบ
ร้อยแล้ว สิบแปด ศูนย์จะเสร็จปีนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีความขีดความสามารถในการฝึกครูอย่างรวดเร็ว
ผมว่าไม่เกิน งบเขาเรียกว่ารถแมพรัฐบาลนี้ครูทั้ง สี่หมื่นห้าพัน คนก็จะครบ

จากนักเรียนตัวอย่างกว่า แปดพัน คน
ใน สองร้อยเจ็ดสิบสาม โรงเรียนของทุกสังกัดการศึกษา
พบว่านอกจากประเทศในอาเซียนอย่างสิงคโปร์
จะขึ้นเป็นที่หนึ่งของโลก
ตามมาด้วยญี่ปุ่นเอสโตเนียฟินแลนด์และแคนาดาแล้วนะคะ
อีกหนึ่งประเทศในอาเซียนอย่างเวียดนาม
ยังรั้งอันดับแปดในการทดสอบครั้งนี้ด้วยค่ะ
ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบ
จากการทดสอบ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ
จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญนะคะ

และเร่งแก้ไขปัญหาด้านการศึกษาอย่างเร่งด่วนค่ะ